เนี่ยเราอย่าหยุดยั้งเรื่องของความอร่อยนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวน่องไก่เจ้าแรกของบุรีรำเลยนะคะ
เขาเปิดขายมานานกว่าสามสิบปี
เอกลักษณ์ของเจ้านี้อยู่ที่น่องไก่ชิ้นโตแล้วก็น้ำซุปเข้มข้นเลยล่ะ
ไปกันเลยนะร้านนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ดั้ง

ชื่อร้านเขาแล้วก็ดังจริงค่ะเพราะว่าเป็นเจ้าแรกของบุรีรำเปิดขายมากว่าสามสิบสองปีแล้วนะคะ
เอกลักษณ์ของเขาก็คือน่องไก่ชิ้นโตนี่แหละ

นี่แหละชิ้นใหญ่นะคะพร้อมกับน้ำซุปสูตรตุ๋นยาจีนแบบเข้มข้นเลยนะคะ
โดยสองสามีภรรยาเจ้าของร้านเขาคิดขึ้นเองนะแล้วก็เป็นที่ถูกปากของลูกค้าด้วย
น้ำซุปเนี่ยเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมาตุ๋นตั้งแต่ช่วงตีสี่ของทุกวัน นะคะโอ้โฮ
เพื่อที่จะได้ให้สดใหม่หอมอร่อย
น่องไก่ก็ใส่เข้าไป ชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้เลยใส่เป็น แบบนี้ เลย
แล้วไม่ใช่แค่น่องนะยังมีอกไก่มีเครื่องในไก่
ให้ลูกค้าได้เพิ่มเติมความอร่อยกันด้วยนะคะ
มารับประทานกันแล้วนะคะเป็นคนระดับประเทศที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะคะ
เรียกว่าใครมาก็ต้องถ่ายภาพเอาไว้ศิลปินดาราใครเป็นใครดูเอานะ
ถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็แปะข้างฝาการันตีความอร่อยจนเป็นที่เล่าขานกันตลอดจนถึงปัจจุบันนี่แหละนะคะ
พูดได้เลยว่าถ้าใครไปบุรีรำแล้วไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ร้านนี้ไปไม่ถึงนะจ๊ะ
เออร้านนี้เนี่ยเขามีสูตรเด็ดอย่างที่บอกไปนะคะเรื่องของวัตถุดิบนะคะ
แล้วก็เรื่องของการเลือกไก่วิธีการเป็นยังไงฟังเจ้าของร้านบอกเคล็ดลับกันหน่อยค่ะ มันคัดสรรไก่เนี่ยเราเลือกเอาแต่ไก่ตัวเมีย ไก่ตัวเมีย
ไก่ตัวเมียเป็นตัวใหญ่แต่น้ำหนักมันน้อย นะน้ำหนักมันน้อยไก่ตัวเมียเนี่ยมันจะเนื้อนุ่มนะตัวผู้ไม่เอา ตัวผู้มันจะแข็งหน่อย ครับเนื้อมันแข็ง แล้วก็คัดอะคือความชำนาญมันจะสอนของเราให้ให้ให้ไม่เป็นไปเองความชำนาญเราเวลาเราไปจับไก่เราก็จะ
ก็คัดเองว่าเรากำขนาดนี้มันจะกี่กิโลอะไรเงี้ยประมาณ
ก็ไม่ต่ำกว่ากิโลหนึ่งนะฮะ พวกน้ำซุปเนี่ยเป็น น้ำซุปของเราเองสูตรของเราเอง
คือแฟนผมจบคากรรมด้านโภชนาการมา
และผมเป็นคนการตลาดชวนชิมชอบกินอาหาร

แล้วก็เป็นนักการตลาด

ใครอยากไปลิ้มลองด้วยตัวเองไปได้นะ

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรำค่ะ

สามครึ่ง ราคานี่พิเศษมากๆเลยก็คือ สามสิบบาท เป็นราคาปกติ ส่วนพิเศษก็เพียงแค่ สี่สิบ บาท

สามสิบบาทกินเลย ธรรมดา
สามสิบพิเศษสี่สิบไม่ต้องงง เอาเราไปทานกันได้นะครับตำนานความอร่อยนี่สุดยอดจริง ๆ เลยทีเดียวแต่ความ หายงงแล้ว